มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ปฐุมธานีมีหนุ่มแรงงานชาวลาวอะค่ะช่วงนี้เป็นวันหยุดตรุษจีน
เขาก็ล้อมวงดื่มล่งดื่มเหล้าอะไรกันปรากฏว่ามีอีกกลุ่มนึง มาหามาทะเลาะกันค่ะ
แล้วก็จ้วงแทงกันคาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
คุณผู้ชมคะ ในหอพักซอยวัดประยูนตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ
กลุ่มแรงงานชาวลาวเขาก็นั่งสังสรรค์กันนะคะวันนี้เป็นวันหยุด
ก็อยู่ในพื้นที่ตลาดสี่มุมเมือง
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่ากลุ่มแรงงานชาวลาวเนี่ยเขาก็สังสรรค์กัน
หอพักค่ะเป็นตึกสูงห้าชั้นสังสรรค์กันตั้งแต่เที่ยง
มารู้อีกทีคืออ้าวทะเลาะกันแทงกันนะคะ
แล้วแทงกันจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
แหล่ค่ะเสียชีวิตค่ะเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่วินาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามจะปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตคนที่ถูกแทงอะค่ะ
เรียกเรียกรถพยาบาลแล้วค่ะเรียกรถพยาบาลแล้ว มากี่คนหนุ่มคนร้ายมากี่คน
นี่นะคะสุดท้ายเสียชีวิตค่ะยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้ถูกแทงเข้าจุดสำคัญน่ะนะคะ ครับ
มีบาดแผลอยู่สองแผลนะคะ ถูกแทงเข้าที่ชายโครงขวาหนึ่งแผลค่ะ

ออกมาข้างนอกเลยอะค่ะปั๊มหัวใจอยู่ยี่สิบนาทีไม่เป็นผลคือเสียชีวิตค่ะ
เพื่อนผู้ตายเป็นชาวลาวเหมือนกันนะคะยังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่เลย
เล่าให้ฟังว่าจุดเกิดเหตุอยู่ชั้นห้าก็เป็นห้องพักค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มเพื่อนรวมถึงผู้ตายนะคะแล้วมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง
ที่ชอบพออยู่กับผู้ตาย นั่งล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่มีอยู่ห้าหกคนได้
สักพักหนึ่ง มีกลุ่มผู้ชายชาวลาวอีกสักห้าหกคนที่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้ตายมาก่อนหน้านี้
หึงหวงผู้หญิงที่มาล้อมวงดื่มกินกันอยู่เนี่ยค่ะ
อีกกลุ่มนึงเนี่ยมาถึงเคาะห้อง ผู้หญิงไปเปิดนะคะ
กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เข้าไปในห้องแล้วล็อกประตูเลยแล้วทำร้ายผู้ตายเลยคือใช้มีดแทง
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปตัวเพื่อนคนนี้ที่เป็นเจ้าของห้องแล้วให้ข้อมูลนะคะบอกว่า
ก็เลยช่วยเพื่อนที่ถูกแทงอุ้มลงมาลงมาด้านล่างประสานกู้ภัยให้เข้ามาช่วยค่ะ
มีปัญหากับกลุ่มคนไทยหรือกลุ่มคนยังไง

มันบอกว่าจะมากินเหล้าเป็นเพื่อนธรรมดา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

ได้คลิปภาพคลิปนี้มาค่ะคาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
นี่นะคะนี่นะคะที่แทงผู้เสียชีวิตนะคะ
เหมือนกับย้อนกลับมาที่หอพักอันนี้นี่ไงในมือขวาเห็นไหม
แล้วมีคนมาล็อกตัว ไปก่อน ใช่ไหม โอ้นี่ มี มีดมีมีด นี่ค่ะ
คือคนที่อยู่ในหอพักเดินสวนลงมาแล้วก็มีเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
ล็อกตัวพาออกไปไงคะ ภาพนี้แหละก็เลยคาดว่า ครับ
ไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่คนที่ก่อเหตุหรือไม่เป็นภาพที่ชาวบ้านแถวนั้นแอบถ่ายเอาไว้
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่ากลุ่มผู้ตายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เป็นชาวลาวเป็นชาวลาวทั้งสองกลุ่มเลย
ก็คาดว่าอาจจะทะเลาะกันมาจากที่อื่นด้วยนะคะ
เขาก็วิ่งสวนกันลงมา

แล้วก็ยังมาจะต่อยจะทำร้ายอะไรกันอีก
แล้วก็มีน้องอีกคนเขาวิ่งลงมาบอกว่าช่วยโทรรถพยาบาลหน่อย

ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
มันไม่ได้ไปทงไปแทงอะไรเขา

นะฮะอ่าส่วนคุณพี่เสื้อแดงที่เดินลงมาเนี่ย

เห็นคนเดินสวนมาก็เลยมีเพื่อนมาล็อกไปก่อนนะฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นคนเดียวกับที่ก่อเหตุไว้หรือเปล่านะครับ

น้องแฟนของผู้ตายนะครับ
ซึ่งเป็นคนนำร่างของผู้ตายลงมาจากห้องพัก

ตัวเองไปทะเลาะกับกลุ่มคนลาวอีกกลุ่มหนึ่ง

ซึ่งที่ห้องมีพี่สาวของตัวเองที่คบกับผู้ตายมาได้สองสามปี
กับเพื่อนชาวลาวอีกประมาณสี่คน รวมถึงตัวผู้ตายด้วย
ระหว่างที่นั่งดื่มสุรากันอยู่ก็เล่าเรื่องที่ถูกทำร้ายให้ฟังกัน
ไม่นานมีคนมาเคาะประตูห้อง
พี่สาวก็ลุกไปเปิดประตูให้
ก็พบว่ามีกลุ่มชายชาวลาวเจ็ดคนที่เพิ่งมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนี่แหละมาที่หน้าห้อง

ก็เข้ามาแล้วปิดล็อกประตูห้อง
บุกเข้ามารุมทำร้ายผู้ตายด้วยมีด
จากนั้นก็พากันหลบหนีไป
ซึ่งตอนนั้นตัวเขาเองเขาก็ถูกล็อกตัวอยู่เหมือนกันนะฮะ
ถูกล็อกตัวกันออกมาอยู่นอกห้องโดยมีแค่ผู้ตายกับกลุ่มคู่อริที่อยู่ในห้อง
ที่ผู้ตายจะคลานออกมาจากห้อง แล้วกลุ่มคนลาวกลุ่มนั้นที่บุกมาเนี่ยนะฮะก็หลบหนีไปนะครับ
ก็เลยรีบกันนะฮะอุ้มร่างลงมาข้างล่างเพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่างแน่นอน
วันแรกมันไปต่อยปากผมเนี่ย

คิดว่ามันจบแล้วก็ขอโทษกันแน่

พี่ชายผมขังผมไว้

วันนี้เขามีคนเอาผมออกไป

ใช่ไม่ได้ไม่ได้ต่อยหรอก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

เอาเรื่องเรา ไม่ใช่ครับ ใช่ น้องเขาบอกว่าก็เป็นเรื่องของคู่อริอะนะฮะไม่เกี่ยวเรื่อง
ชู้สาวอะไรนะครับศพของผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับตอนนี้ถูกส่ง

ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อสรุปสา
เหตุตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการ
ถูกทำร้ายนะครับจากนั้นจะให้ญาติเนี่ยมา
รับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
บอกว่าได้รับรายงานว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุ

เมื่อช่วงเย็นนะครับก็ไปปิดล้อมตรวจค้น
แต่ยังไม่เจอตัวนะครับตอนนี้กำลังเร่ง